รื่องนี้ก็กำลังดูอยู่ต้นตอมันมายังไงนะคะ
เรื่องกรณีที่ว่าตอนนี้หลายคนจะให้เงินขอทาน

เพราะว่าที่มันเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา
ก็เพราะว่ามีขอทานกลุ่มหนึ่งที่คนไปเจอ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยกัน

แล้วก็หน้าตาเหมือนกับโดนทำร้ายโดนน้ำกรด
มีสภาพแบบนี้ค่ะแล้วก็นั่งขอทานอยู่
ปรากฏไปตรวจสอบเนี่ยเขาได้รายได้เยอะมากจริงนะคะ

ก็มาพูดถึงประเด็นนี้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะ
คุณกันจอมพลังบอกตอนนี้ตนเองกับทางกระทรวงพมเนี่ย
ตรวจพบแล้วสามคนจากเจ็ดคน
คุณผู้ชมฟังทางนี้นะคะแต่ละคนมีรายได้จากการขอทาน
วันละกว่าหนึ่งหมื่นบาท
ชุดอย่างนี้แล้วนั่งตามจุดต่างที่คนพลุกพลาด
ขอทานได้วันละกว่า หนึ่งหมื่น บาทเฉลี่ยรวมทุกคน
มีรายได้ต่อเดือนเกือบสองล้านบาทคุณกาย
โอ้โห หนึ่งหมื่น บาทกว่าๆนี่คือต่อคนใช่ไหมฮะ
ต่อวันต่อคนใช่ไหม แต่ สองล้านนี่คือรวมทุกคนใช่ไหมฮะที่อื้อหือใช่ต่อวันต่อ คน
แล้วหนึ่งหมื่นบาทแล้วเราทำงานบางคนเงินเดือน มัน
วันละหมื่นกว่าเลยนะวันนี้วันละหมื่นบาท
ซึ่งเมื่อวานนี้กันจอมพลังกับเจ้าหน้าที่ของพม.
รวมถึงตำรวจสนบางพลัดเนี่ยคุณผู้ชมนี่ดูดูดูเขาได้เงินเยอะมากเลย ครับ
เขาก็ลงพื้นที่ไปหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านปิ่นเกล้า
หลังจากได้รับข้อมูลบอกเนี่ยมีผู้หญิงชาวจีนนิ้วมือกุดสองข้างเลยหน้า
มีแผลเป็นคล้ายถูกน้ำกรดราดมานั่งขอทาน
ก็ไปถึงผู้หญิงคนนี้เหมือนกับจะไหวตัวทันนะคะ

ตำรวจไปพาตัวออกมาตรวจอะไรไม่พบหนังสือเดินทางนะ
เพราะฉะนั้นก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำที่สนบังพลัด
จอมพลังบอกว่ากลุ่มของขอทานชาวจีนเหล่านี้อายุประมาณ สี่สิบ ปี
พอนำตัวมาที่โรงพักก็มีคนอ้างตัวว่าเป็นล่ามโทรมาขอเคลียร์กับตำรวจ
กันจอมพลังตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะบาดแผลของทุกคนเนี่ย
มันเหมือนกับถูกทำให้เป็นคล้ายกับถูกทำให้เป็น
เพื่อที่จะพอเป็นแบบนี้แล้วมานั่งขอทาน
เพราะฉะนั้นมันมองย้อนไปได้ว่าอาจจะมีแก๊งค้ามนุษย์อยู่เบื้องหลังคนกลุ่มนี้
คือไม่ได้ประสบอุบัติเหตุด้วยตัวเอง
คือลักษณะเหมือนทำให้เขาเป็นแบบนี้
นะคะใช่แล้ววันนี้กันจอมพลังก็ไปที่สอนอลุมพินีนะคะ
เพื่อขยายผลตามหาหญิงชาวจีนหน้าผิดรูปคล้ายถูกน้ำกดและนิ้วกุด
มักจะนั่งขอทานโดยสวมชุดนักเรียน
ซึ่งทุกกรณีที่พบเนี่ยนะคะมีคนอ้างตัวเป็นล่ามชาวจีน
มาขอเจรจาทั้งนั้นเลยแล้วทุกคนก็ไม่มีพาสปอร์ตติดตัว
แต่ล่ามเนี่ยจะเอาพาสปอร์ตมาให้
ส่วนคนที่เป็นขอทานไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร

ซึ่งคุณกันก็ตั้งข้อสังเกตว่าอย่างนี้ไม่ปกติแล้ว

อยากให้ไปถึงต้นขบวนการให้ได้
ว่าใครเป็นคนพามาจัดหามา
เอาง่ายๆถ้าไม่รู้จักทุกคนไม่รู้จักกันจริง
ในหลาย ๆ ที่หลาย ๆ จุดที่ผมไป
ทุกคนเคยเห็นหน้าคนในขบวนการหลายคนสับกันมา
ผมถามว่าถ้าไม่มีถ้าไม่รู้จักกันมันจะสับเวรกันได้เหรอ

คนจีนที่แบบแบบโหทุกคนภาพขนาดนี้ลำบากขนาดนี้

และจากการสอบถามเนี่ยนะคะพบข้อมูลด้วยว่า
มีการจ้างงานจากมาเลเซียและนี่ไม่ใช่การเข้าไทยครั้งแรกนะคะ
เป็นครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วคุณกันเนี่ยเอาข้อมูลตรงนี้แล้วก็บอกว่า
อยากให้ดีเอสไอมาช่วยด้วยค่ะนะคะสำหรับเรื่องนี้เพราะว่ามีการอ้าง
ตำรวจในการขอเคลียร์แล้วก็จะขยายผลถึงต้นขบวนการเลยว่า
ขบวนการนี้ใครเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังค่ะ นะ ครับมี การอ้างตำรวจด้วยนะ
ใช่แล้วเนี่ยวันนี้เขาไปดูกันเนี่ยนะคะสามคนจากเจ็ดคนนะที่คุณกันไปเจอนะคะ